คุณผู้ชมครับเรื่องของสถานการณ์น้ำในช่วงนี้
อยากให้คุณผู้ชมติดตามคำเตือนแล้วก็ประกาศของทางราชการอย่างใกล้ชิด
รวมถึงไม่ทำกิจกรรมที่เสี่ยงนะครับ
เสี่ยงต่ออันตรายของตัวเองเกี่ยวกับทางน้ำ

คุณผู้ชมครับคันกั้นน้ำขาดชาวสิงห์บุรีได้ฟังเสียงนี้แล้วนะครับ
อาจจะต้องยกของขึ้นที่สูง นี่ครับคันกั้นน้ำที่มันขาดที่ผมว่า
อยู่ที่จุดคันกั้นน้ำคลองชลประธานชัยนาฏอายุทยาฝั่งซ้าย
หมู่ที่สามตะบนชีน้ำร้ายอำเภออินบุรีจังหวัดสิงห์บุรีครับ
โอ้โหดูสิครับ พอมันขาดตรงหูแค่นั้นแต่น้ำมันไปปื้นหมดเลยฮะ
คุณผู้ชมนี่ครับน้ำที่ไหลออกไป คือมันไปทางเหนือครับ
ไปทางเหนือประมาณหนึ่งกิโลเมตรขาดในระยะทางร้อยเมตร
ทำให้น้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยาที่ท่วมบ้านเรือประชาชนอยู่แล้ว
ไหลบ่าข้ามคลอง นั่นแหละครับเข้าไปในนาของชาวบ้าน
ในตะบนชีน้ำร้าย คือเป็นพันไร่นะครับคุณผู้ชมฮะ
แล้วก็กำลังไหลเข้าพื้นที่ตำบลไหนบ้าง คุณผู้ชมฟังนะครับ
ตำบลท่างาม ตำบลทองเอน อำเภออินบุรี จังหวัดสิงห์บุรีครับ
ถ้าคุมน้ำไม่ได้ล่ะมันจะไปไหน มันจะไปไหนครับ
ชาวตะบนท่าโขลงครับ ตะบนท่าโขลงอำเภอบ้านหมี่
จังหวัดลบบุรีนะฮะ น้ำมันอาจจะไปหาท่าน
นายสุพศยศสิงห์คำท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสิงห์บุรีครับ
ท่านไปตรวจสอบในพื้นที่เลยนะ โดยท่านผู้ว่าเนี่ยบอกว่า
คือน้ำมันท่วมจนดินมันนิ่มอะ ก็สั่งการให้กรมชลประทานนำเครื่องจักรหนักลงพื้นที่
ตอกเสาเข็มเลยแล้วก็หย่อนบิ๊กแบ็คนะฮะ
สำหรับปริมาณน้ำที่ไหลมานี้เนี่ยมันมาจากแม่น้ำเจ้าพระยาเข้าคลองมหาราช
แล้วก็มาไหลออกตรงจุดที่มันชำรุดนี้ฮะ
แล้วมันลอดถนนลอดไปไหนอะลอดไปทุ่งตำบลหัวไผ่
อำเภอเมืองสิงห์บุรี และทุ่งบางขามจังหวัดลพบุรีครับ ชาวสิงห์บุรี
และชาวจังหวัดลพบุรีที่ได้ยินเสียงนี้ อืม
โปรดติดตามนะครับสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดครับ
ก็ยังต้องเฝ้าระวังนะคะคุณผู้ชม